ไล่ล่าโจรควงปืนโชว์บุกเดี่ยวจี้ร้านทองเดี๋ยวจะเล่าระหว่างเล่าไปคุณผู้ชมลอง
เราเคยดูข่าวไทยรัฐทีวีมาจี้ชิงทองแบบนี้
กี่วันโดนจับแล้วดูอันนี้สักกี่วันจะโดนจับ
ตำรวจสพอรัญญประเทศเข้าปิดล้อมไล่ล่านะครับนี่ฮะ
คนร้ายมาแล้วทำทีเป็นดูโอ้โหแล้วเลือกดูเส้นใหญ่
ขอกระบะนี้หน่อยขอดูเส้นใหญ่เลยนี่แหละครับ
แต่ว่าคือพนักงานเนี่ยเขาไม่มั่นใจในพฤติกรรมอยู่แล้วนะ
บอกนี่ชักปืนแล้ว นะครับแล้วหยิบ หยิบ ปีนเข้ามาเลย
เอาเมื่อกี้หยิบให้ดูไม่พอใจมันเอาไปทั้งกระบะเลยนะ โอ้
เอาไปทั้งกระบะเลยโอ้โหหลายเส้นดอมน้ำหนักเนี่ย
น้ำหนักรวมกันเนี่ยหกสิบเอ็ดบาท พี่เบิร์ตมูลค่านี่จะสองล้านเนี่ย
เส้นเบ้งเบ้ทั้งนั้นแล้วไปยังไงไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าห้าง คนร้าย
เป็นผู้ชายรูปร่างผอมนะผิวขาวมีลายศักดิ์ที่คออายุสามสิบ
เครื่องบิดออกไปแล้ว นะฮะสวมหมวกแก๊ปเสื้อสีเทา ครับ
แขนสั้นกระเป๋าเป้สีฟ้านะครับเดินเข้าไปในร้าน
แล้วก็เอาปืนปลอมมาจี้ขู่พนักงานแล้วกระโดดข้ามตู้กระจกไปคว้าเอากระบะ
จริงมันน่าสงสัยตั้งแต่เอากระเป๋าเนี่ย สร้อยทอง
มากระพายไว้ข้างหน้าใช่ไหมอ่านี่แหละมันเหมือนกับว่าเฮ้ย
ตรียมจะเอาสร้อยเนี่ยใส่เข้าไปหรือเปล่า แล้วรู้ไหมพนักงานเขาสงสัยค่ะ
ตั้งแต่ดอมสงสัยเขาบอกว่าไหนคุณเอาหน้ากากลงมันเอาลงแป๊บนึง
คนร้ายเอาหน้ากากลงแป๊บนึง เพื่อเพื่อแบบแสดงความบริสุทธิ์อะ
ไม่ติดแผ่นป้ายหนีไปแล้วพนักงานร้านเล่าบอกว่า
สร้อยคอที่คนร้ายได้ไปนะครับประมาณสิบเอ็ดเส้นน้ำแข็ง
เส้นละห้าหกบาทรวมแล้วเนี่ยหกสิบเอ็ดบาท
ล้านแปด เกือบสองล้านอย่างที่น้ำแข็งว่า
ค่ะ ล้านแปดฮะร้านทองแห่งนี้โอ้โห

หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรอรัญญประเทศนะครับ
ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
แล้วก็เก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพนักงานคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็คราวนี้กระจายกำลังกันสิลงพื้นที่ครับ

ทราบชื่อคือนายโชติพงศ์
ทุมประดาอายุสามสิบสี่ปี

พบรถจักรยานยนต์แล้วก็ปืนปลอมที่ใช้ก่อเหตุ

แต่ไม่พบตัวนายโชติพงศ์คาดว่า
น่าจะหลบหนีอยู่ในระแวกป่านี่แหละนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมพื้นที่ไว้หมดนะฮะ

ผมว่าผมอ่านข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ ครับ

คือผมนึกว่าน่าจะสักไม่พ้นวันเสาร์วันอาทิตย์
พี่น้ำแข็งอะ น้ำแข็งคิดว่าพรุ่งนี้เราจะได้อัปเดตข่าวนี้

คนร้ายลายนี้พฤติการแบบนี้
แล้วก็ลักษณะการหนีแบบนี้

ที่สาแก้ว อรัญญประเทศนะก็เป็น